ว่ากันด้วยเรื่องป้ายหาเสียงค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะมีทั้งป้ายที่วัดส่วนสูงได้
ป้ายปฏิทินสายมูรวมถึงเรื่องของการปลดป้ายหาเสียง
ทำแบบนี้ทำไมเอาของเขาออกนะไปติดนู่นเลยไกลปืนเที่ยง
จุดประสงค์ในการทำเพื่ออะไรเอาติดตามพร้อมกันนะคะ
ในเริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐเลือกตั้งหกหกค่ะ
ดูเลยคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดเนี่ยมาแล้ว
แดงมาเนี่ยกระบะคันนี้ค่ะ คือเขามีป้าย แบกอะไรมา อ่า
แล้วป้ายเนี้ยเขาไปปลดมานะซึ่งแบกคือเขาบอกว่า
ในรถเนี่ยมีอุปกรณ์พร้อมเลยบันไดบันได
แล้วพอขับไปถึงปุ๊บถึงเสาปุ๊บเอาบันไดลงจุดตรงเนี้ยค่ะ
ตรงห้าแยกหัวสำโรงที่แปลงยาว คุณผู้ชมฉะเชิงเทรานะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ก่อเหตุมันอาจจะอยู่ไกลหน่อยนะคะ
เขาไปทำอะไรเขาปลดป้ายหาเสียงของนายสุภกรนบสิริ
ผู้สมัครสอสอฉะเชิงเซาเขตสี่พรรคประชาธิปัตย์ คือหลังจากนั้นนะ
เขาย้ายป้ายดูสิปลดออกมาแล้วนะแล้วย้ายไปติดไกลกว่าตรงเนี้ย
คือตรงนี้จริงเป็นแหล่งชุมชนแล้วป้ายทิศทางป้ายที่หันมา
ใครที่ขับรถผ่านมาเส้นนี้ก็ต้องเห็นถูกไหม
ปรากฏว่าเอาไปติดไกลแล้วหันป้ายไปทางอื่นอะดูดู
ทีนี้ตัวของนายสุภกรผู้สมัครเองก็ลงพื้นที่นะคะ
ไปพบปะประชาชนแล้วก็สังเกตว่าความจริงป้ายผมติดอยู่ตรงนี้นี่นะ
มันหายไปไหนอะไปดูกล้องวงจรปิดเห็นเลย
มันทำเป็นขบวนการมากันสี่ห้าคนขึ้นกระบะมาอุปกรณ์อุปกรณ์พร้อม
ทำไปเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันหรือได้รับใบสั่งจากใครมาให้มาทำแบบนี้
แต่ที่แน่ค่ะที่เห็นยืนอยู่หน้าโรงพักคุณสุภกรเองนะ
ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพแปลงยาวให้ตำรวจไปตามหน่อย
นี่ค่ะเอกสารการแจ้งความทั้งหมดนะคะว่ามาทำแบบนี้ทำเพื่ออะไร
เชื่อไหมที่ฉะเชิงเซาเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ทำลายป้ายหาเสียง
ขโมยป้ายหาเสียงของผู้สมัครจากพรรคต่างๆทั้งสี่เขตการเลือกตั้งเนี่ย
เจอบ่อยเหมือนกันทำลายป้ายกรีดป้ายเขียนขีดเขียนป้าย
แล้วก็นี่ย้ายป้ายเอาไปติดตรงอื่นซะเลยค่ะอันนี้ไม่ดีไม่ควรทำตาม